ไม่ได้มีกฎหมายอะไรระบุไว้ว่าจะต้องเป็นสีไหนอะไรยังไง
ท่านบอกว่าขอให้เป็นสีน้ำเงิน

ในฐานะอดีตกกต ในตัวกฎหมายนะครับมาตราร้อยหนึ่งร้อยนะครับ ของพระราชบัญญัติการเลือกตั้งท้องถิ่น ครับ
เนี่ย ได้กล่าวถึงบัตรที่เป็นบัตรเสียไว้มีหลายลักษณะ
ลักษณะหนึ่งก็คือในวงเล็บสองบอกว่า

หรือสามารถทำให้เกิดการสังเกตได้ว่า
เป็นบัตรของใครหรืออะไรอย่างไรนะฮะ

ถ้าบัตรที่ทำเครื่องหมายให้เป็นที่สังเกตได้เนี่ย

ดังนั้นเมื่อก่อนนี้เราจะเคยเห็นนะครับว่า
ถ้าคุณกาไปแล้วกากบาทไปแล้ว
แล้วคุณไปใส่เครื่องหมายดาวดอกจันทร์หรือเป็นหัวใจ

เพราะว่ามันเป็นการทำเครื่องหมายให้รู้ว่าเป็นของใคร
นะครับ หัวคะแนนก็จะบอกเนี้ย
คุณทำแบบนี้ไปแล้วเดี๋ยวเวลาชูขึ้นมา
ฉันจะดูว่าเป็นบัตรของเธอจะได้จ่ายตังค์ได้

อันนี้ถ้าสมมุติว่าไปสีแดงสักยี่สิบใบ
นี่ไงของผมของผมนี่กลุ่มผมนี่
ผมพามายี่สิบ ยี่สิบคน
คือสีเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เป็นสาระ
ที่ทำให้เป็นการสังเกตได้ครับ

เช่นสีแดงสีชมพูอะไรเกิดขึ้น
ลุ่มบ้านนี้สีชมพูนะ ซอยนี้สีเหลืองนะ แต่ใน
กฎหมายระเบียบของกรกตเขาระบุไว้หรือเปล่ากฎหมายเลือกตั้งว่าจะต้องใช้

ไอ้คนขานอาจจะไม่กล้าล่ะ

ถ้าประธานชี้ได้ประธานก็รับผิดชอบไป
แต่ถ้าประธานบอกว่าขอปรึกษากรรมการ
ก็ประชุมกันทันทีแล้วก็วิเคราะห์กัน

เพราะฉะนั้นถ้าผมสมมุตินะครับว่า
ผมเจอบัตรเลือกตั้งใบหนึ่ง
ซึ่งใช้ปากกาอาจจะหลายใบทีเดียว

อาจจะเป็นสิบสิบใบเหมือนกัน

แสดงว่าเอ๊ะมันเริ่มน่าจะมีอะไรผิดปกติหรือไม่

อย่างนั้นคะแนนมันก็อาจจะมีผลสิครับ
ครับคือเป็นสิทธิ์ของกรรมการประจำหน่วย
ที่จะประชุมกันและตัดสินใจกันนะครับ

ถ้าผมดูการให้ข่าวที่ออกมาทั้งหมดเนี่ย
ผมคิดว่าการให้ข่าวของสำนักงานกรกตเมื่อวานเนี่ย

คือบอกว่าใช้ปากกาสีอื่นเนี่ย

แต่ให้ไปดูว่ามันเข้าข่ายบัตรเสียตามมาตราหนึ่งร้อยของพรบเลือกตั้งท้องถิ่นหรือไม่
นั่นก็คือหมายความว่ามันไม่เสียทันที

เดี๋ยวค่อยกลับมาคุยกันต่อเดี๋ยวตอนนับคะแนนคงได้คุยกันต่อเผื่อจะมีหน่วยไหนที่มันมีกรณีแบบนี้